คุณผู้ชมถามถึงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะว่าคุณภาคภูมิ ทำไมไม่มีเรื่องผีเลยเหรอคะ ทำไมฮะ
ปกติผมก็ไม่ค่อยมีเรื่องผีนอกจากคุณเขียนมาสอน
ปกติเห็นมีตลอดเมื่อคืนไม่มี

จริงเหรอ นี่เข็มมาสอนจะสี่ทุ่มแล้วนะ
ก็ต้องดึกไงต้องดึกถึงผีมาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราไปที่ปราจีนบุรี
ไปหาผีกระสือผีโพงผีปอบครับ
ที่สุรินทร์เขาบอกว่าเขาก็ถ่ายภาพแล้วเจอดวงไฟประหลาด

ทีมข่าวของเราก็เลยจะลงพื้นที่ไปให้เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อน
ว่าภาพที่เขาถ่ายไว้ได้เป็นยังไงนะคะ

แต่แต่มันไม่ได้อยู่กับที่

ชาวบ้านที่ตำบลบ้านผือค่ะ

เขาก็เอ๊ะเลยสงสัยว่ากระสือหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของคลิปนี้นะคะ

ในเพชรบอกว่ากำลังล้างจานอยู่ในครัวครับ

หอนส่งหอนรับกันเป็นทอด

ตอนแรกนึกว่ามีคนเดินในหมู่บ้าน

ชาวบ้านก็ปิดไฟนอนกันเกือบหมดแล้ว

ไม่ก็ผีโพงแน่เลย เชื่อว่าเป็นเป็นผีโพงใช่ไหมครับ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นปกติไม่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้หรอกครับ
แต่ว่าวันนั้นเห็นก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใช่
เพราะว่าจับภาพไม่ได้แล้ว
ดวงไฟคือจะแปลกมากจะแกว่ง
แล้วก็มีการเขยิบตลอดเวลานะฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นกระสือด้วยค่ะ

กระสือกับผีโพงเหมือนแตกต่างกันไหมหรือ

มีคนเจอเยอะครับ

อ่าคือที่ถ่ายเนี่ย

ใช่ค่ะแต่มันก็เคลื่อนที่ไงฮะเคลื่อนที่
แต่เราเนี่ยลองซูมเข้ามาใกล้ใกล้

ว่าใกล้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วมีคนถ่ายภาพนี้ได้หลายคนนะ

ครับ เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกัน

ค่ะคนค่ะเขาเป็นคนเห็นดวงไฟลอยค่ะ
เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรขับรถไปเรื่อย

ดวงไฟยังลอยตามทันเลยอะ
ก็เลยรู้ว่าเป็นผีโพงหรือผีกระสือแน่ๆนายพานุวัฒน์บอกผมเจอบ่อย ผมเจอบ่อยเลย แล้วก็ ครับ
ไฟเนี่ยนะสีไม่เหมือนกันนะ ขนาดก็เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะ อืม อ่า
เงาดำดำแต่ก้อนเท่าประมาณหัวคนเนี่ย
ก้อนเท่ากับหัวคนสีส้มเนี่ยนะครับแต่ว่ามันมัน
พอมันจะลงอันนี้คือที่เขาบอกนะครับคือท้าย
ท้ายหนองของหมู่บ้านจะมีแล้วตอนนั้นผมเห็นตอนลงเนี่ย
เห็นบ่อยครับตอนลงนี่เห็นบ่อยมาก

ครับมันจะเป็นท้ายหนองแล้วเขาว่าตรงนั้นมีคนเอาไปทิ้งบ่อย

เอาแบบพวกหายพวกอะไรอย่างนี้ครับหายครอบครอบผ้าแดงอะไรอย่างเงี้ย

ครับผมก็ถอดแล้วเอาไปทิ้งครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวรอดูดีกว่า

ว่าเราจะเจอบ้างไหม ก็รอถ่ายนะคะ อืม

ไม่เจอชาวบ้านบอกว่าถ้าอยากเห็นต้องมาวันพระหรือวันโกนค่ะ

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อใช่ไหม